ระยองครับเหตุการณ์นี้บีบหัวใจคนเป็นแม่มาก
ถามว่ารักลูกไหมลูกใครใครก็รัก
แต่ว่าเมื่อแม่สูญเสียลูกตกเป็นพวกธาตุยาเสพติดแล้ว

เอามือถือถ่ายคลิปเอาไว้เพื่อเป็นหลักฐาน
แล้วแจ้งตำรวจให้จับลูกชายแม่ไปบำบัด
แม่อยากได้ลูกชายคนดีคนเดิมกลับมา

ทำลายไฟฟ้าแล้ว ทำลายหม้อไฟฟ้าแล้ว มันเอาก้อนหินปาอีกแล้ว มันเอาก้อนหินปาอีกแล้ว

นี่ฮะคลิปที่แม่ถ่ายเอาไว้คือ
ผู้ก่อเหตุที่เห็นลูกศรสีแดงชี้เนี่ย

คลั่งแล้วอารวาสทำลายข้าวของ
บางครั้งทำร้ายแม่แม่บังเกิดกล้าว
แม่ที่อุ้มท้องคุณมา แปดเก้า เดือนเนี่ย
จะบอกให้นะแม่เนี่ยตกนรกทั้งเป็น

คือมีลูกจะฝากผีฝากไข้สุดท้าย

ลูกเสียคนเพราะว่าตกเป็นธาตุยาเสพติดครับ

หลังจากเสพยาทำลายข้าวของ
จะทำร้ายแม่ด้วยถือท่อนไม้วิ่งปรีเข้ามา

เมื่อวานนี้ตำรวจสพหนองกลับรับแจ้งเหตุ

นายมนัสวีเนี่ยถูกควบคุมตัวนะครับ

พบว่ามิเตอร์ไฟแตกฮะ
กระจกประตูบ้านแตกเสียหาย

คุณแม่พยอมบอกว่าคุณตำรวจมาดูนะ

นี่ บ้านฉัน

ที่ลูกจะใช้ฟาดทำร้ายเธอเนี่ย

หน้าต่างทุกอย่างพังเสียหายไปหมด

ไปดำเนินคดีแล้วไปบำบัดรักษา

คุณตำรวจมีอาการคลั่งหนักขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ

เขาเคยจับฉันขังไว้ในบ้านด้วยนะ

ทุบมิเตอร์ไฟเอาหินคว่างใส่กระจก

ถ้าไม่ทันฉันคงเจ็บ

นั่น นั่นทำร้ายทรัพย์แล้ว เขาโทรมาจับแม่ ว่าแม่ทำร้ายเขาแล้ว
ก็ ทางเป็นทำร้ายเขาแต่

แล้วเขาก็เหมือนว่าจะโวยวายจะทำร้ายเราอย่างเงี้ยหยิบไม้หยิบหยิบเอ่อ
ก้อนหินอะไรปลาไม้ก็จะปลาอย่างเงี้ยทางนู้นเขาก็เอ่อ
คว้าหนังกะติ๊กมาป้องกันไว้เพื่อที่จะไม่ให้เขาเข้าใกล้เรา
แล้วได้รับบาดเจ็บอะไรไหมครับ คือเมื่อเช้ายังไม่ได้รับบาดเจ็บอะไร
เพราะว่ามันหุดหวิดหุดหวิดตลอดเขาเอาเอาไอ้เหล็กเหล็กเสียมเป็นเหล็กเหล็กอะปลาเข้าไป
แต่เมื่อคืนเขาทำร้ายแม่แบบว่าตรงแม่แม่หนีไปนอนที่ที่ไผลล้อม

แล้วทีนี้เขาก็มาทำร้ายแม่
แม่บอกเลยครับ จับลูกแม่ไปแล้วก็ให้เขาบำบัดรักษาให้หายขาดเลยก็แล้วกันนะคุณตำรวจ
อย่าเพิ่งรีบปล่อยมาเพราะว่าหลายครั้งจับไปแป๊บเดียวก็ปล่อยออกมา
แล้วก็มาคลั่งแล้วก็ทำลายทรัพย์สินทำร้ายแม่อีก
รอบนี้แม่ต้องยอมใจเด็ดนะฮะลูกที่เลี้ยงมาโตขนาดนี้อายุสามสิบแล้วอะ
แล้วมาทำแบบนี้นะครับฝากคุณตำรวจในพื้นที่ช่วยดูแลความปลอดภัยด้วยครับ
นอกเหนือจากเรื่องของธาตุยาเสพติดที่ทำให้หลายครอบครัวเนี่ยบอกเลยว่าเหมือนตกนรก
คุณผู้ชมอีกหนึ่งอย่างก็คือเรื่องของอาการป่วยจิตเวชคนที่ ครับ